มาดูเรื่องของชุมชนต้นแบบกัน บ้างนะคะ ครับ
ที่จังหวัดยะโสธรค่ะที่ชาวบ้านยางน้อยนะคะ
เป็นชุมชนต้นแบบด้านคุณธรรมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนต่างเอง
วัดก็พร้อมเพลียงนะคะที่จะสร้างชุมชนต้นแบบ

ก็ยังมีเรื่องของการมีชีวิตที่พอเพียงด้วยนะคะ
จะเป็นอย่างไรนะคะติดตามได้จากคุณยุธยาตุ้มมีเลยค่ะ

ถ้าเราเปรียบเปรียบชุมชนหนึ่งนี่เป็นต้นไม้
มองที่รากของต้นไม้ก็คือพระเจ้าพระสงฆ์

มาสู่ลำต้น ลำต้นนี้เปรียบให้กับฝ่ายบ้านเมือง
ผู้ปกครอง ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายบ้านเมือง
ที่จะเป็นกิ่งก้านแล้วนำไปสู่ กิ่งดอกผลก็คือชาวบ้าน
นี่คือแนวคิดของพระครูอุดมจิรานุวัฒน์
เจ้าอาวาสวัดอุตมังคารารามบ้านยางน้อย
อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธรครับ
หวังเป็นรากฐานสำคัญสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวบ้าน
ประสบความสำเร็จเป็นชุมชนต้นแบบด้านคุณธรรม
ด้วยความร่วมมือทั้งบ้านวัดแล้วก็ส่วนราชการ
เห็นชัดเจนเลยก็คือชาวบ้านจะทำบุญรักษาศิลป์อยู่เป็นประจำ

นอกจากนี้พระที่วัดอุตมังคารารามยังคอยไปช่วยจัดงานปฏิบัติธรรมให้วัดอื่น

นอกจากพระสงฆ์จะไปช่วยจัดงานแล้ว
ชาวบ้านก็พร้อมใจกันไปทำบุญที่วัดแห่งนี้ด้วย
แสดงให้เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน

ชุมชนมีความเข้าใจในหลักทางพุทธศาสนา
ก็โดยการประพฤติปฏิบัติ
วันพระนี่ก็มีการเข้าวัดฟังธรรม
มีการหลอมรวมกัน
ระหว่างชุมชน ระหว่างวัด และก็ส่วนราชการ
และสิ่งที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจนอีกอย่าง

คือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง

ก็ทดลองทำและประสบความสำเร็จ
รวมถึงคุณยายจันแปลงโพสีทอง
ชาวบ้านอย่างน้อยที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงครับ
วันนี้ก็เก็บดอกแคร์แดงที่ปลูกไว้หลังบ้านในยามเย็น
ไปทำกับข้าวสำหรับไปวัดในวันพรุ่งนี้
พร้อมกับพาไปชมสวนผักที่ปลูกเอง

หน่วยงานต่างในพื้นที่ส่งเสริมให้อยู่อย่างเรียบง่าย
ก็ค้นพบว่าแต่ละวันแทบไม่ได้ใช้จ่ายใดเลยครับ
ผักบางอย่างออกผลผลิตมากก็ขายได้
เช่นถั่วฝักยาวตอนนี้ได้ผลผลิตดีทีเดียวกินไม่ทันครับ
ฟักทองแตงกวาที่กำลังออกลูกเยอะทีเดียว
แม้แต่แตงโมก็ปลูกทิ้งไว้ ตอนนี้ออกลูกแล้วนะครับ
ไม่นานก็ได้กิน รับรองปลอดสารพิษ
นอกจากนี้ยังทำบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงกบไว้อีกด้วย
ได้เดินดูสวนเล็กแล้วคุณยายจันแปลงบอกว่ามีความสุขครับ
ที่ได้เห็นพืชผลที่ปลูกเองจนเลี้ยงชีพได้อย่างสบาย
เก็บผักจากสวนหลังบ้านเช้ามืดก็นำมาประกอบอาหารครับ
โดยทำปลาที่หามาจากสระในนานึ่งพร้อมกับผักต่างๆเตรียมไปวัด
ปกติจะไปวัดอุตมังคารารามนี่แหละนะครับ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลนักจึงพร้อมใจกันไปทำบุญที่นี่

แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งในชุมชน

สร้างรากฐานแห่งคุณธรรมให้ก้าวไกลมากขึ้น
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน